ค่ะ มีคนในวงการบันเทิงติดโควิด สิบเก้า ถ้านับตั้งแต่วันแรกคนแรกคุณสแตม
อภิวัฒน์นะคะคุณกัจจังคุณเวย์ไทเทเนียม
ดีเจเพชรจ้าคุณนิวเคลียร์หันศาแต่ว่าคุณนิวเคลียร์บอกว่า
ขออยู่เป็นเพื่อนลูกชายก่อนน้องไทก้าดูแลอาการของลูกชายด้วยนะคะ
แล้วก็คุณน้ำหวานเดอะเฟสก็ได้มีการโพสต์บอกว่าคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
เก้าคนนะคะที่รักษาหายแล้วอันนี้คือคุณน้ำหวานเดอะเฟสนะคะ
ที่มีการโพสต์ภาพกับแฟนหนุ่มไฮโซแชมป์บอกว่าคุณหมอให้เราทั้งสองคนออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
คุณโยยศวดีคุณบอลเชิญยิ้มแล้วก็คุณแบงค์ถิตินะคะ
ก็โพสต์บอกว่าคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้ค่ะ ครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะถึงแม้ว่ารักษาหายแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วทุกคนนะคะคุณหมอบอกว่ายังคงต้องเฝ้าดูอาการ
อย่างใกล้ชิดอย่างน้อยสิบสี่วัน ต้องไปกักตัวก่อนนะ
ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ค่ะ
มีคนในวงการบันเทิงติดโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกหนึ่งคนในวันนี้นะคะ
ไปตรวจมาเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ตอนนี้เดินทางไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการแจ้งไทม์ไลน์อีกทีนี่ค่ะคุณอ๊อฟจุมพลนะคะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปคุยกับคุณเวย์ไทเทเนียม
กลับมาอยู่บ้านได้วันหนึ่งคุณเวย์บอกว่าหายแล้วนะ
กลับบ้านได้แล้วนะแต่อาการเนี่ยยังเจ็บหน้าอกอยู่เลยนะคะ
ยังแน่นแน่นหน้าอกอยู่เลยนะคะเพราะว่าเชื้อลงปอด
คุณหมอบอกว่ากอดคนในครอบครัวได้เพราะว่าก็มีภาพมีคลิปที่คุณเวย์กอดกับคุณนานา
แล้วก็ลูกอีกสองคนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยังต้องเฝ้าระวังอาการอยู่ ครับ
คุณนานาภรรยาของคุณเวย์ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้รู้เลยว่าความรักในครอบครัวสำคัญมากนะคะ
ขอบคุณแฟนไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยที่ส่งกำลังใจขอส่งพลังใจนี้กลับไปให้กับทุกคนที่กำลังป่วยอยู่
แต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าทุกคนก็ต้องป้องกันตัวนะคะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ขอบคุณครับ I'm okay กลับ บ้านแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงแล้วก็ที่ส่งข้อความมา ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ผมหรือในหรือนานาครับก็ขอบคุณครับ
เมื่อวานตอนที่นานาแบบแบบเหมือนกับเจอเขาช่างก็กอดเขาใช่ป่ะเขาก็บอกว่า
เอาจริงนะเขาก็ดีใจที่เจอเราแต่เขายังเจ็บหน้าอกนะเหมือนเขาก็ยังแบบ เหมือนกัน
เหมือนกับแน่นเขาเหมือนยังเจ็บอยู่เขาก็ยังเหมือนยังกักกักตัวด้วยนะคะ
แล้วก็คือคุณหมอเองก็ยังให้เขาแยกตัวจากพวกเราอาหารจานชามทุกสิ่งอย่าง
ก็แยกห้องนอนกันอยู่ แต่ก็โอเคก็เข้าไปกอดได้จะเล่นกับลูกเยอะมากไม่ได้

ขออีกสักเจ็ดวันละกัน เพราะฉะนั้นโควิด สิบเก้า ระลอกนี้นะครับ ถ้านับตั้งแต่ หก เมษายนที่มีศิลปินดาราคนแรกติดโควิด ค่ะ
คุณสแตมเนี่ยมาถึงวันนี้ รวมแล้วสามสิบห้าคน ที่ที่ยังติดอยู่และอยู่ในโรงพยาบาลนะ ใช่ค่ะ
หายแล้วเก้าคนนะคะ หายแล้วเก้าคนนะครับ ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ
รวมทั้งทุกทุกท่านด้วยนะครับหลากหลายสาขาอาชีพในช่วงเวลานี้
แต่อาการของนครชวนชื่นเนี่ยตลกดังศิลปินตลกอาวุโสวัยหกสิบสี่ปี
นครชวนชื่นวันแรกที่ติดโควิดสิบเก้าเข้าโรงพยาบาล
ก็ยังดูเหมือนว่าไม่มีอาการหนักหนามากนัก ค่ะ
พี่หนุ่มกัญชัยเคยสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์นครยังพูดในสไตล์นคร
ถึงเรื่องเวลาคนเป็นห่วงเป็นห่วงอะไรอยู่เลยใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยลงปอด
แล้วนี่ครับเมื่อสักครู่นี้เองฮะรายการข่าวใส่ไข่นะครับ
พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่า ได้โทรศัพท์ไปถามอาการของนครกับลูกสาวของนคร
ก็คือคุณไอซ์นะฮะแล้วก็คุณแบงค์ลูกเขยด้วย
พี่หนุ่มก็จะเป็นห่วงนครโทรถามทุกวัน
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้นครอาการไม่ดีนะฮะ ต้องใช้ท่อช่วยหายใจนะครับ
เชื้อเนี่ยนอกจากลงปอดแล้ววันนี้มีอาการไตวายร่วมด้วยนะครับ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่าสอบถามไป
นครต้องฟอกไตนะคะล่าสุดตอนนี้
เดี๋ยวฟังพี่หนุ่มหน่อยนะฮะ ค่ะ
ออนุญาตนะครับบังเอิญว่าผมเองเนี่ยได้พูดคุยโทรศัพท์
กับทางคุณไอซ์นะฮะแล้วก็ทางคุณแบงค์

ก็ทั้งสองท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกแล้วก็ลูกเขย
ฝากผมให้มาเรียนถึงแฟนของนครนะครับ
ว่าอาการของนครตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวานนี้นครนะฮะต้องใส่คิ้วที่ปากก็คือเครื่องช่วยหายใจที่ปาก
เพราะว่ามีอาการปอดอักเสบหายใจเองลำบากมาก
อันนี้คือทางครอบครัวฝากมาแจ้งนะฮะหลายคนที่เป็นห่วง
ก็เลยอยากจะบอกอาการด้วย
สองนะฮะนครเนี่ยมีอาการปอดอักเสบมากนะครับ
นครก็คือต้องนอนคว่ำหน้า
และสามวันนี้อาการหนักลงไปอีกคือไตวายแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจ
ส่งกำลังใจให้กับนครด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวน่าจะน่าจะมีประเด็นนี้ออกมานะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเองก็กำลังกำลังยุ่งอยู่นะครับ
ในการที่ ประสานกับคุณหมอ ก็ขอเป็นกำลังใจ

คุณผู้ชมคะส่วนคนในวงการบันเทิงอีกคนนึงค่ะ

คุณโดมแชร์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จะไม่สามารถรับรู้รสชาติอะไรได้
จะมีปัญหาเรื่องของการรับรถนะคะ
คุณโดมเดอะสตาร์ก็เลยบอกว่า

ก็เลยอยากจะทดลองให้ดูว่ามีปัญหาเรื่องของการรับรถจริง
คุณโดมก็เลยทดลองนะคะ

เพราะคุณโนบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการรับ รสชาติ เปรี้ยว ไม่ใช่ที่ฝันครับ

เวลากินอะไรที่มันเปรี้ยวมันไม่มีรสเปรี้ยวไง
จะกลายเป็นรสแบบแปลกไม่ใช่เปรี้ยวอะ

ไม่รู้สึกเปรี้ยวเลยคุณโดมบอก
ไม่รู้สึกเลยนะคะเดี๋ยวลองดูคลิปดูค่ะ

อย่างที่ในชีวิตนี้คิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะ

มันเค็มเค็มขมขมอะ
แต่มันไม่ได้แบบ

จะกลับมาเป็นปกติขึ้น
นี่นะคะคือคุณโดม

โมก็เป็นหนึ่งในดาราที่ป่วยแล้วก็เชื้อลงปอด

แต่ว่าที่เห็นหน้าตาสดใสก็เพราะว่าคุณโดมบอกว่า
ตอบรับเรื่องของยารักษาได้ดีนะคะ
สนองได้ดีมากก็อาการก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง